อ้าวโอเคนะครับก็ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับยิ่งกว่าระครนะฮะเตือนคุณแม่มือใหม่สังเกตลูกให้ดีหลังคลอดนะครับเหตุโรงพยาบาลทำเด็กสลับตัวนะครับก็คือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับเพื่อผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งเนี่ยเขาเผยประสบการณ์นะฮะส่วนตัวที่เรียกว่าสุดช็อกจริงจริงหลังจากคล
เตือนคุณแม่มือใหม่นะคะสังเกตลูกน้อยให้ดีหลังคลอดเอาประสบการณ์จริงที่เคยเจอมาบ่อยๆเนี่ยนะฮะมาบอกค่ะไม่ใช่บ่อยนะเอามาบอกถูกลูกเนี่ยถูกสลับตัวเกิดขึ้นได้จริงๆคือว่าแบบนั้นเนี่ยนะฮะแชร์ประสบการณ์ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อหกปีที่ผ่านมานะครับในวันที่สิบสองสิงหาคมปีห้าเก้าในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งครับซึ่งมีคุณแม่มากกว่าสิบคนเลือกคลอดบุตรใน
ไม่ใช่ชื่อของเจ้าของคลิปด้วย ทำให้ครอบครัวเนี่ยต้องออกไปตามหาลูกเองเลยนะฮะเพราะเหมือนลูกหายไปเนี่ยครับ ซึ่งทางแม่อีกคนนึงเนี่ยที่ถูกสลับตัวไป อืม
ก็ไม่ได้สังเกตอะไรเลยเมื่อเจ้าของคลิปแล้วก็ครอบครัวเดินไปถามแพทย์
ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวคุณหมอขอโทษนะ พร้อมกับให้คำตอบบอกว่า
ขอโทษจริงมันเป็นการผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เนื่องจากมีเด็กที่คลอดจำนวนมาก
ก็เลยให้พยาบาลแผนกอื่นเนี่ยมาช่วยอาบน้ำให้ โดยเจตนาที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ให้คุณแม่เนี่ยสังเกตลูกให้ดีในครั้งแรกที่ได้เห็นลูก
เมื่อแรกคลอดเนี่ยนะฮะแล้วก็พยายามจำรายละเอียดให้มากที่สุดเลย
ว่าลูกเราเนี่ยมีจุดบกตรงไหนว่ามีมี ปานตรงไหนมีปานแดงปานดำมีอะไรตรงไหนอะไรยังไง ปานตรงไหน
รูปร่างจำให้แม่นที่สุดนะฮะแล้วก็เด็กเนี่ยจะมีปอกแขน
แล้วก็มีปอกขาทั้งซ้ายทั้งขวาอย่างไรก็ตามเนี่ย
ของคลิปก็ไม่ได้เอาผิดทางโรงพยาบาลแต่อย่างใดนะครับ
เพียงจะฝากคุณหมอตักเตือนเจ้าหน้าที่ให้รอบครอบมากกว่านี้
ว่าเรื่องนี้มันมีผลกับชีวิตของครอบครัวทันที
มากมันเมื่อก่อนมันมีแต่ในละครแต่เขาบอกชีวิตจริงมันมีแล้ว
ลองฟังเธอพูดหน่อยมา
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีที่แล้วค่ะ เราคลอดน้องวันที่ สิบสอง สิงหา ซึ่งคุณหมอให้เลือกวันได้ เพราะมันเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ทีนี้เราก็เลยเลือกเลย หมอให้เลือกตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป เราก็เลยเลือกวันที่ สิบสอง ค่ะ ซึ่งเอกชนวันที่ สิบสอง
จะเป็นวันที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ
เลือกวันที่สิบสอง เยอะมาก
วันนั้นรู้สึกจำได้ว่าจะประมาณสิบกว่าคนนะคะที่คลอด
วันที่หนึ่งผ่านไปเราก็คลอดน้อง เรียบร้อยผ่านไปด้วยดีนะคะ
คุณแม่ก็เห็นหน้าน้องอะไรน้องปกติเลย

เขาจะนำน้องไปดูแลให้
ก็จะมีเวลาที่นำน้องมาให้เราเป็นเวลา
คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น
วันที่สอง คุณพยาบาลก็ เข็นเปลมา
ค่ะ จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ
ก็คือคุณแม่เจอน้องได้ยังไงใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนนั้นน้องอยู่ในอ้อมกอดของแม่คนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ
ก็คือจากที่สอบถามพยาบาลเนาะ
เขาแจ้งว่าแม่แม่แม่อีกฝั่งหนึ่งที่ลูกของเราไปอยู่ในเปรย์เขาอะค่ะ
ยังไม่ได้ดูน้องเลยเพราะว่าเห็นพยาบาลบอกว่า น้องเขาคลอดน้องคนที่สอง
ซึ่งมีลูกคนที่สองแต่เรามีลูกคนแรก
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือพอหลังจากที่รู้แล้วว่าน้อง ผิดผิดตัวเนาะ
เราก็รีบให้ทางญาติญาตินะคะ

ซึ่งตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ทุกคนจะบอกว่าเอาแม่แม่ทิ้งน้องคนนี้ไว้เหรอ
ไม่ใช่นะคะคือแม่ก็อยู่กับน้องคนนี้แหละค่ะ

เพราะว่าแม่เอ่อบอกนิดนึงนะคะ
แม่ผ่าคลอดแบบบล็อกหลัง
ก็เลยจะมองหน้าน้องเห็นตั้งแต่คลอดที่คุณหมอเอามาให้ดูตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วค่ะ

เขาก็สังเกต อันนี้เขาสังเกตเพราะปกติเนี่ยพอพอเวลาคลอดปุ๊บก็จะให้คุณพ่อไปดูแล้วเขาจะมีปลอกแขนกับปลอกขาใส่ชื่อถูกไหมคะว่า
รถเมย์ก็ต้องดูแลดีนะตอนคลอดแต่ต้องมอง

บางทีบางทีอาจจะแบบดูหน้าบางทีมันไม่ได้เห็นชัดเจนแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ได้สังเกตเพราะเด็กก็ตัวเล็กอย่างนี้
เด็กก็ละคลอดไม่คล้ายกันหมด
แล้วทีนี้พอไปอยู่ในห้องคลอดบางทีอีกวันนึงอะพยาบาลพามาให้นมมาให้คุณแม่ป้อนนมบางทีบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตแต่คนนี้เขาแบบเขาคงสังเกตเลยว่าเอ๊ะทำไมลูกเขาไม่เหมือนเดิมเนาะ
แล้วพอเช็คชื่อปุ๊บอ้าวชื่อไม่ใช่นี่ก็ต้องไปตามห้องอื่นอีกดีที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ฝั่งคนที่ได้รับเด็กลูกของเขาไปเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยก็คิดว่าเป็นลูกตัวเองเหมือนกัน
ดีที่ไม่ได้แบบว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแล้วอย่างเงี้โอ้โห
แต่ของพี่เนี่ยตอนที่มายูคลอดพี่ถ่ายรูปเลย

ใช่ คือถ่ายรูปเลยถ่ายรูปไว้เลยออกมาก็ถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายไว้อย่างเงี้ย
เออก็จะเป็นแบบแดงตัวแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออก็นั่งอยู่ในตู้อบก็หน้าเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยลุงยาว
บางคนบอกว่าคุณผู้ชมบางคนบอกว่าให้ดูใบหูให้จดจำใบหู
ก็คือแต่ละคนก็คือหูลักษณะหูก็คงไม่เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนะคะมีคุณผู้ชมแนะนำอย่างเงี้ย คล้าย
คุณบอกว่าแม่มดดำไม่สลับแน่นอนเพราะหน้าเหมือนคุณพ่อมาก

ดีเอ็นเออะ เหมือนมาก

เห็นเขาตรวจดีเอนเอกันฉันไม่ต้องตรวจแล้วล่ะ

ฉันถามพ่อจดทะเบียนรับฉันเป็นลูกหรือยังก่อน
แล้วมดดำเขาชอบไป เอาหนุ่มหนุ่มไม่ต้องแว้งไม่ต้องแว้งนะ
ฉันถามนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ต้องแว้งต่อเนาะ ก็จริงจริงอะมดดำอะ
ชอบไปทำให้เขาเสียอกเสียใจ อุ้ย อ้าวกูช่วยอีกแล้วเหรอ ก็จริง

ของพี่เมย์ประมาณยี่สิบเอ็ดวีคแล้ว

ยายดิวก็มีลูกแล้วเนาะ ยายดิวคลอดลูกแล้วเนาะ

เธอยังเก็บรูปไว้อยู่เลยเนอะ ใช่
หนุ่มเธอโทรศัพท์ตายนั้นกี่ปีแล้ว
นานมากแล้วเนี่ยหลวงปู่หง หลวงปู่หงตอนที่ตอนที่ได้เกษาท่านมา

ที่ผมถืออยู่เนี่ยก็คือเป็นเหมือนเป็น

แล้วพอดีวันนั้นน่ะเป็นการปลงผมครั้งสุดท้ายของหลวงปู่แล้วพอดีแบบว่าก็เลยขอหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็เลยให้ ก็เอาใส่มาให้นี่เนี่ย ของหลวงปู่ เดี๋ยวฉันไปทำแทนเธอเพราะตอนนั้นก่อนที่เขาจะไปอะก่อนที่เขาจะละสังขารแล้วบอกว่าจะกลับไปที่วัดเขา

ฉันไปแทนแล้วอ่าหนุ่มคงไม่ได้ไปแล้วจริงจริงเออไป
แล้วเนี่ยเนี่ยแล้วมีมหามดดำด้วย
บ้าบอ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ไปดูน้ำท่วม สดกว่าไทย